ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรายังอยู่ในพื้นที่นะครับ

โอ้โหวันนี้ได้เจอกับการชุมนุมแล้วก็สถานการณ์ต่าง

คุณวิมลวันธรรมพักดีคุณภูริพัฒน์บุญนินคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ

ทีมถ่ายทอดสดผู้ช่วยช่างภาพเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเลยนะฮะ

แล้ว ก็ ทีม ข่าว ครับ เชิญเลย ค่ะอยากให้ เล่า อยากให้เล่าบรรยากาศจนถึงณขณะนี้นะ

วันนี้ได้เจออะไรกันบ้างครับ ค่ะคุณผู้ชมคะจนถึงตอนนี้นะคะภารกิจของทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สำเร็จลุล่วงไปตามภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็มา
ปักหลักประจำติดตามสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มคณะราษดรนะคะ
ตั้งแต่เวลาสิบสองนาฬิกาค่ะล่วงเลยมาถึงตอนนี้นะคะ
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ
ภารกิจตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาพวกเราเจอเหตุการณ์หลายต่างนานา
เดี๋ยวจะให้เพื่อนที่อยู่ตามจุดต่างค่ะ
ได้พูดถึงความรู้สึกที่ได้มาทำงานในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ประจำอยู่ที่บริเวณแยกประทุมวันนะคะ
ซึ่งในส่วนของการเข้ามาของ กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย

แล้วก็มีลักษณะของการที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวาย
แล้วก็บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะคลุกปุ่นเป็นระยะหนึ่ง
เนื่องจากว่าแกนนำเองพื้นที่การชุมนุมค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ

ดังนั้นการสื่อสารก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาทำให้เกิดความวุ่นวายอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ
คือช่วงระยะเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยเราแต่ละคนอยู่ตามแต่ละจุด
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเราได้รับรายงานว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าห้างสยามพารากอน
ฝั่งที่บริเวณแยกเฉลิมเผ่า
ตอนนั้นเนี่ยทางตำรวจเนี่ยได้นำรถน้ำมาเสริมตรงนั้น
รวมถึงมีการนำเอาตำรวจควบคุมฝุงชนมาอยู่บริเวณตรงนั้น
ตอนนั้นคุณศักดิ์สิทธิบุญรัฐอยู่บริเวณจุดนั้น
และผมเนี่ยอยู่แยกประทุมวันได้รับการได้รับคำสั่งให้ไปเสริมบริเวณจุดนั้น
พอเราถึงเราไปเนี่ยเราพบเห็นการเริ่มปฏิบัติการของตำรวจนะฮะ
ว่ามีการฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมเดี๋ยวไปฟังคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ตอนนั้นถือได้ว่าเป็นเหตุที่วุ่นวายจริงนะครับ
สื่อมวลชนเองทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งตำรวจเอง
ก็เป็นไปตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นที่เราได้เห็นกันทางโทรทัศน์นะครับ
ทั้งหมดก็ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์นะฮะของทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองพวกเราเองสื่อมวลชนเองทุกคน
ครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้ทำหน้าที่สำคัญนะครับ
สื่อมวลชนของเราวันนี้ไทยรัฐทีวีของเราทำงานเต็มที่ทุกคนทุ่มเท
นะครับไม่ว่าจุดไหนวันนี้ทั้งผู้สื่อข่าวเองช่างภาพเอง
ทีมถ่ายทอดสดเองทุกทีมที่อยู่ที่นี่
กว่า ยี่สิบ ชีวิตของเราวันนี้สู้เต็มที่
แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนนะครับก็ ต้องติดตามไทยรัฐทีวีของเรา
เรายังเกาะติดบรรยากาศทุกอย่างทุกสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรวมถึงพวกเราทุกคนด้วย
เดี๋ยวจะกลับไปพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้มากันใหม่นะครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์และทีมข่าวไทยรัฐทีวีสวัสดีครับ

ทุกคนนะครับนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ